อีกคู่หวานของวงการบันเทิงกันหน่อยดีกว่านะคะ
สำหรับพีคแล้วก็ตอสนี่เพื่อนซีพี่แจ๊คเลยคู่นี้นะคะ
คือเขาจริงก็มีโมเมนต์มุ้งมิ้งกันถูกไหมพี่แจ๊ค
หวานกันไม่เบาเหมือนกันล่าสุดเนี่ยอวดคลิปเลยที่หลายคนบอกว่า
ดูไปดูมาคู่นี้เขาหน้าเหมือนกันอยู่เหมือนกันนะคุณนะ คลิปนี้ค่ะทั้งคู่เขาถ่ายเล่นๆกันนะสังเกตดูใส่ชุดสีดำเหมือนกัน ไปตัดผมเหมือนกัน

แอบแซวมูนินมูตาเอ้ยอ้ายกาสลองสองปีบมาหมดเลยค่ะแล้วคุณผู้ชมเคยได้ยินเรื่องที่โบราณเขาว่ากันไหม

มักจะหน้าตาคล้ายกัน อันนี้เรื่องจริงนะ

บอกว่าสิ่งดีที่เขาว่ามาโบราณพูดมาเชื่อหมดค่ะ
แล้วถ้าเป็นเนื้อคู่กันแล้วเนี่ยไหนถ้าจะคิดแบบนี้

ยิ่งฝ่ายชายเนี่ยนะคะช่วงนี้แหมเอาใจเก่งเหลือเกิน
เข้าสู่โหมดมุ้งมิ้งเก่งมากเลย
เรื่องนี้พีคบอกเลยว่าอาจจะต้องรอหน่อย
แต่จะให้รอถึงเมื่อไหร่พีคก็จะรอค่ะ

อยากเลี้ยงลูกทุกวันนี้ก็เลี้ยงนกเป็นลูกอยู่
เราก็รู้สึกว่าเรามีความเป็นแม่
เราอยากแบบเลี้ยงลูกของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็เดี๋ยวรอให้แบบต้องพร้อมจริงก่อน
มันถึงจะแบบว่าเนอะควรที่จะแบบโอเคถึงเวลาแล้ว
แต่ตอนนี้คิดว่าก็ยังได้อีกค่ะ

แต่ว่าปัจจุบันน่ารักกว่า
พี่หน่อยนะอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วเราไหวไหมคะ
นานเท่าไหร่ก็รอได้ค่ะ

ถ้าไม่รู้ว่าคู่นี้เคยคบกันมาเลิกกันแล้ว
ก็ขอให้รักกันแบบนี้ไปนานแล้วก็ขอให้มีข่าวดีเร็วนะคะ
ส่วนอีกคู่ค่ะถ้าจะพูดถึงเรื่องความหวานก็หวานไม่แพ้ใครเหมือนกัน

วาวาบอกว่ากลางปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเตรียมจะบินแล้ว

แล้วไปครั้งนี้อาจจะต้องอยู่นานเกินครึ่งปีด้วยนะคะ
ไม่รู้ว่าไปต่างประเทศครั้งนี้
อาจจะมีภาพข่าวดีกลับมาก็ได้นะพี่แจ๊คนะฮะ
ให้เจ้าตัวเมาส์ให้ฟังหน่อยละกันค่ะ

เดี๋ยวพอหมดโปรเจคทั้งหมดห้าเรื่องค่ะ

เพราะว่ากลัวกลับมาแล้วกลับเข้าประเทศไทยไม่ได้

พอเพิ่งมันเป็นฟรีแลนซ์แล้วมันแบบโอ้ทุกอย่างมันแบบสนุกไปหมดเลย
หรือว่าอยากได้แบบหินที่มาจากอวกาศ
ก็มีคุยกันเล่นก็เลยไม่รู้ว่าเขาเล่นหรือว่า

ก็ดูก่อนแล้วกันว่าน้องวาวาจะชอบแบบไหน
เชื่อว่าแฟนเนี่ยจัดให้ถูกใจแน่นอน
แบบนี้ก็น่าจะมีข่าวดีเร็ววันนี้แล้วไหมล่ะพี่แจ๊ค